ผ่านไปแล้วนะครับเมนูเส้นจากสามร้านสามสไตล์ด้วยกันนะครับผมมาร้านนี้นะครับเราจะมาลองทานเมนูเส้นแบบฟิวชั่นเก๋ๆดูบ้างนะครับบรรยากาศของร้านเนี่ย
เหมือนเป็นโรงทอขนแกะจากชานเมืองประเทศฝรั่งเศสมาตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับผม
เรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทาแห่งนี้เนี่ยแหละครับ
อยากจะรู้แล้วล่ะครับว่าฟาร์มแกะแห่งนี้เนี่ยจะมีเมนูเส้นอะไรให้ค้นหาตามผมไปสืบสาวราวเส้น

เป็นแบบว่าเหมือนกับโรงทอขนแกะ

ส่วนมากผู้เจ้าของของร้านใช่ไหมเขาเขาชอบไปไปเที่ยวนอกอะไรนี้ใช่ไหม
เอามาเอามารวมมาที่นี่เพื่อว่าให้คนที่บางทีไม่มีโอกาสไปทางประเทศใช่ไหม

อยู่ต่างประเทศเลย พอเราไปต่างประเทศเราก็มีความสุขถูกต้องครับ
มาร้านนี้แล้วก็มีความสุขเช่นเดียวกัน บรรยากาศร้านเป็นต่างประเทศแบบนี้ ใช่ครับผม
อาหารและเมนูที่เสิร์ฟนะเป็นเมนูประเภทไหน อาหารในนี้ปัจจุบันที่เราทำเป็นพวกอาหาร
นิยมมากครับผมส่วนมากแม่เราเป็นคนที่ว่าทำให้เราแบบว่าปัจจุบันนี้ที่ทำชอบทำอาหารด้วย
เพราะว่าบุญให้คนอื่นมีความสุขสร้างความสุขให้คนอื่นด้วยครับ อืม
พอมาอยู่เมืองไทยเนี่ยต้องฝึกเพิ่มเติมอะไรไหมกับอาหารไทย
ต้องต้องฝึกนะครับพอดีเราอยู่อยู่เมืองนอกที่สวิต
เราทำพวกอาหารไทยสักสามปีแล้วเขาอยู่

ยุโรปเรามีการพวกกลับมาที่นี่ไปอยู่โรงแรมแชง
ไปทำพวกอาหารอิตาลี จากอิตาลีต่อไปเรามีช่วงมีโอกาสที่ไปทำฝรั่งเศสต่อไป ครับ
เราไปอยู่ทำอาหารญี่ปุ่นอีก สองปีครึ่ง
โอ้โหนี่ก็คือเราก็มีความรู้ของอาหารหลากหลายสายพันธุ์
ใช่ครับปัจจุบันนี้ต้องทุกคนต้องมีแบบ
Pattern เยอะเยอะขึ้นไม่ใช่แบบว่าเราแค่สายเดียวต้องรู้สิ่งเยอะ
ครับผม อ่า เพื่อว่าให้ไปก้าวหน้าต่อได้
แค่ประสบการณ์ของเชฟนี่ก็น่าสนใจนะมีความสามารถในการทำอาหารได้หลากหลายประเทศจริงนะครับ
วันนี้อยากจะรู้แล้วเมนูเส้นแนะนำของทางร้านให้กับรายการเราเป็นเมนูอะไร

สปาเกตตี้ปูม้าอยากจะรู้แล้ววิธีการทำเป็นอย่างไรมีส่วนผสมอะไรบ้าง

ซึ่งก่อนหน้าเคยทำอาหารไทยอยู่ที่ต่างประเทศ
ก่อนจะมาทำอาหารฝรั่งเศสอาหารอิตาลีและอาหารญี่ปุ่น

ถึงเวลาที่จะให้เชฟอดำของเราปล่อยของกันแล้ว
เอาเป็นว่างานนี้บุกค่ะบุก
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวนะครับผม

พริกแห้งครับผมชินตาเกะกับพวกพาส ครับ ชินตาเกะแล้วก็พาสลีย์นะครับ

พวกพวกความสดด้วยพวก ใช่ครับผม สด นี่นะ

เปิดเตาครับผมกระทะต้องร้อนก่อน
ใช่ครับผมเพื่อเพื่อผัดให้มันสะดวกครับผม

ผม อันนี้ถัดไปเราพวกแกะพวกปูม้าว่าเรา
พวกกระดองพวกหัวกระดองเราใส่ในเตา

นี่นะฮะใส่ตรงนี้ทา
อะไรอะ ทาเนย อันนี้ เนยครับผม

สีสันให้มัน สวยครับผม สีจะได้สวย โอเค
ใส่เตาอบเข้าไปนะครับ อบนานไหมครับ สองสามนาทีครับผม

เอางี้ระหว่างรอเชฟจัดจาน

เสร็จไปแล้วกับหนึ่งเมนูพาสต้าผัดพริกกระเทียมน้ำมันมะกอกและปูม้า

ขอจัดอีกหนึ่งเมนูที่ทวิตความเป็นญี่ปุ่นลงไปด้วย
ถ้าอยากรู้ว่าอีกหนึ่งเมนูจะเป็นเมนูอะไร
ตอนนี้ทั้งสองเมนูรอพร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ
ครับพร้อมจะชิมนะครับวันนี้มีแนะนำถึงสองเมนูด้วยกันนะครับ
เมื่อกี้เราไปดูวิธีการทำเมนูนี้แล้วนะครับแองเจิลแฮร์ผัดปูม้านะ

คือไม่ได้ปรุงแต่งรสชาติอะไรมาก มันก็จะมีรสชาติของวัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ ใช่ครับ
แล้วก็มีกลิ่นความหอมของทะเลที่มาจากตัวปูด้วย เราได้เอากระดองไปอบด้วยนะ ครับ
ใช่ครับผมอืมมันก็มีสีสันที่สวยงามนะครับก็จะเป็นรสชาติแบบเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนิดหนึ่ง
ใช่ครับ สำหรับเมนูนี้นะฮะเมนูนี้แหละครับเชฟชื่อเมนูว่า
ชื่อว่าลิงวินีตูนาตาตากิครับ ลิงวินี่ทูน่าตาตากินะครับครับผม
มีความเป็นญี่ปุ่นผสมผสานแล้ว จากที่เราไปร่ำเรียนมาวิธีการทำเมนูนี้ทำยังไงครับเชฟ ใช่ครับผม
วิธีการในนี้แบบเหมือนว่าเราผัดผัดกระเทียม อืม แล้วพวกผัดเส้น เอาเส้นไปผัดกับกระเทียม
ใช่ครับมันมีผักด้วยมีผักมีหน่อไม้มีแครอทด้วยครับเรา
ผัดแล้วใส่พวกโชยุนิดนึงเพื่อให้มีรสชาตินะปรุงเกลือ
ก่อนโน้นเราเอาพวกทูน่าใส่เกลือพริกไทย ทอดเสียไม่ให้มันสุก ครับ
ให้มันมีแค่โปรเซนเต็ดแค่ข้างนอก ให้มันแบบมีสี ครับ อืม
เราคลุกกับพวกงาดำกับงาขาว อืม
เตรียมไว้ข้างนอก เรียบร้อยเราพวกเอาเส้นที่เราผัดแล้ววางในจานกลาง ครับ

รสชาติมันแบบมีกลิ่นอายความหอมของญี่ปุ่น ผสมผสานลงไปนะครับ ใช่ครับ
รู้สึกว่าเป็นเมนูจานเบาทานง่ายเลยทีเดียวนะครับผม
นอกจากเมนูเหล่านี้เมนูที่แนะนำของทางร้านมีเมนูอะไรอีก
สิ่งแน่นอนของพี่พาร์เลอร์แนะนำเป็นพวกเห็ดทอดพาร์เลอร์ที่ใช้พวกเห็ดหอม
ที่เราชุบเกล็ดแป้งขนมปังนะครับทอด ในสมมติพวก best. อืม
ของร้านด้วยครับ คือมาทุกโต๊ะต้องสั่งว่างั้นเถอะ ใช่ครับผม
พูดถึงเชฟบ้างดีกว่าในเรื่องของความชื่นชอบในอาหารไทย ครับ
เราชื่นชอบขนาดไหนอาหารไทยเนี่ย เมนูที่ เราชอบที่สุดคือเมนูอะไร เรา ชอบมาก มันอาจจะเป็นพวกไอ้ขนมจีนน้ำเงี้ยว จริงครับ เป็นคนเหนือครับ จริงเหรอ คุณแม่คนไทยเป็นคนที่ไหนจังหวัดอะไร อ๋อแสดงว่าคุณแม่ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวให้ทานบ่อยๆตอน อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วตอนอยู่สวิตเซอร์แลนด์กินขนมจีนน้ำเงี้ยวที่นู่นกลับมากินขนมจีนน้ำเงี้ยวที่ภาคเหนือของเรา เหมือนกันไหม ใช่ ครับ ใช่ครับผม มันมันไม่เหมือนกันมันบรรยากา

มันไม่เหมือนความรู้สึกเวลากินแบบ มันต้องกินเฉพาะที่นี่แบบความรู้สึกเป็นบ้านอะไร ทำเป็นครับ ทำเป็นไหมขนมจีนน้ำเงี้ยวเนี่ย
อาหารไทยถ้าเปรียบเทียบวิธีการทำอาหารไทยกับอาหารต่างชาติ

ของบ้านเราอาหารไทยใช่ไหมสมมุติว่ามันใช้วัตถุดิบสดมาก ครับ

มีบางส่วนมันก็ยกตัวอย่างของหวานใช่ไหมมันยากนิดนึงมันเป็นพวกต้องเรียนเยอะ
ใช่ไหมกับของฝรั่งจริงมันมีคมยากด้วย
อาหารไทยมันยากตรงพวกเครื่องแกงต่าง

จะต้องโขกน้ำเครื่องแกงเองใช่ดี
สมุนไพรต่างมีเยอะบ้านเราก็เป็นเมืองร้อน
ตั้งที่เรียบด่วนรามอินทราครับ

หนักจัดเต็มกันแบบสุดๆค่ะมีครบอย่างที่บอกเลยที

และบรันช์เก๋ๆสไตล์ออส เอาเป็นว่า
ทำมือหมูแดงหมูกรอบรสเลิศที่ร้านบะหมี่หัวโต ต่อด้วยต้นตำรับลูกชิ้นเนื้อเจ้าดังขายดีที่ร้านลูกชิ้นเนื้อสีย่านและปิด
ท้ายด้วยเย็นตะโฟเครื่องเยอะชามใหญ่ใส่ลูกรอกแบบฉบับโบราณจากร้านเย็น
โฟฮ่องเต้ กลับมาพบกับความเก่าสุดเก๋าของหลากหลายร้านเส้นที่สี่ย่านใน
เป็นเรื่องเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ส่วนเที่ยงนี้เลียบด่วนไหมล่ะคุณ